คุณผู้ชมฮะวันนี้มีการประชุมคอรมอเศรษฐานะครับ
และอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่นักข่าวสัมภาษณ์นายยกรัฐมนตรี
ก็คือเรื่องของกรณีค้นบ้านของบิ๊กโจ๊ก
แล้วก็นายกบอกเมื่อวานว่าจะมีการตั้งคณะกรรมการ
ซึ่งเป็นคนนอกทั้งหมดเข้ามาตรวจสอบในเรื่องนี้
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
โดยก่อนการประชุมนะฮะนายกรัฐมนตรีได้เดินจากตึกไทยคู่ฟ้า
มาที่ตึกบัญชาการหนึ่งด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม
ถือว่าชุดไทยเป็นครั้งที่สอง
เพราะครั้งก่อนก็ใส่ผ้าไทย
ครั้งนี้การประชุมคอรมอใส่ผ้าไทย
อันนี้สีม่วงก็สวยนะฮะคือสื่อมวลชนสอบถามท่านนายกว่า

ส่วนการหาบรือกับประเทศเยอรมนีนะครับ
เกี่ยวกับการซื้อเครื่องยนต์เรือดำน้ำ
นายกตอบว่าความชัดเจนคือความไม่ชัดเจน

ขณะที่อีกเรื่องหนึ่งที่สังคมจับตามอง
ก็คือเรื่องของการตั้งคณะกรรมการจากคนนอก
เข้าตรวจสอบข้อที่จริงกรณีบุคคลบ้าน
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพามรองพบตร.
ว่ามีใครเป็นประธานกรรมการครับ

สำหรับการตั้งคณะกรรมการลงนามแล้ว
ให้รอดูประกาศพร้อมกับยกมือชูสามนิ้ว

ฟังเสียงนายกฮะ ท่านนายกคะ ท่านนายกคะขอความชัดเจนเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ต

แล้วก็ตอบเล็กน้อยก่อนขึ้นประชุมคอรมอทันทีนะครับ
ขณะที่ทางด้านของนายสมศักดิ์เทพสุธินรองนายก
แล้วก็ในฐานะกำกับดูแลกระทรวงยุติธรรม
กล่าวถึงการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบปมค้นบ้านบิ๊กโจ๊ก
ว่าการใช้คนนอกเข้ามาคงเป็นแนวคิดของผู้บริหาร

เพื่อไม่ให้เกิดคำถามจากสังคมนะครับ

หลังพบลูกน้องคนสนิทแปดนาย
เชื่อมโยงกับการเปิดเว็บไซต์พนันออนไลน์
คือรองนายยกสมศักดิ์ก็บอกว่า
หลังจากติดตามข่าวผมมองอีกมุมหนึ่ง
เรื่องการพนันชนไก่ชนวัวมีกฎหมายรองรับ
แต่การพนันอื่นเช่นการพนันฟุตบอล
รัฐและประชาชนไม่ได้ไม่ได้ภาษี
หากเอามาเสียภาษีจะถือเป็นเรื่องดี
สามารถช่วยกลุ่มเปราะบางได้
ฟังเสียงแนวคิดของคุณสมศักดิ์นะฮะ
ทำให้ มันถูกต้องถ่ายทอดได้แล้วก็เสียภาษีให้ถูกต้อง
ผมว่ามันจะแก้ปัญหาลดปัญหาอะไรอีกมากมาย
และลดงบประมาณในการใช้จ่ายในการตรวจสอบอย่างมากมายเลย
ปยปรับและผมพูดไปเมื่อวานแล้วครับ
วงจรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของประโยชน์
กับผู้ที่ ตรวจสอบเกี่ยวข้องตรงนี้มันจะได้หมดไป
ส่วนรัฐมนตรีอีกคนที่พูดถึงกรณีเกี่ยวข้องกับการค้นบ้านบิ๊กโจ๊ก
พูดถึงเรื่องของการจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์
ที่มีตำรวจแล้วก็พลเรือนร่วมด้วย
โดยบอกว่าตั้งแต่ต้นปีกระทรวงปิดเว็บไซต์พนันออนไลน์ถึง สี่พันสี่ร้อย เว็บแล้วนะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีไปแล้วกว่า หกพัน คดี
ส่วนเรื่องบัญชีม้าได้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบเส้นทางการเงิน
เพื่อให้ทราบที่มาของเงินให้ชัดเจนนะครับ
ผมเรียนว่าเป็นนโยบายของท่านนายกด้วย
แล้วก็ในเรื่องการปราบปรามผู้มีอิทธิพล อันนี้จะเกี่ยวข้องกัน นะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในเรื่องนี้เนี่ยคงต้องดำเนินการโดยเด็ดขาดนะครับ

ผมเองขอเตือนไปนะครับบอกว่ามีความผิดทั้งทาง ทั้งโทษทั้งจำทั้งปรับนะครับ
แล้วก็ต้องเรียนว่าผู้เล่นเองเนี่ย นอกจากจะถูกแฮ็กข้อมูลแล้ว
ยังอาจจะถูกติดตั้งแอปดูดเงินเข้าไปอีกนะครับผู้เล่น
เพราะฉะนั้นก็อยากเตือนทั้งทั้งเจ้าของเว็บ ทั้งผู้เล่นการพนันนะว่า
ขอให้เลิกนะครับเพราะว่ามีมีความผิดทั้งโทษทั้งจำทั้งปรับ
ทั้งปราบปรามเว็บพนันคอร์เซ็นเตอร์แล้วก็เรื่องของผู้มีอิทธิพลนะครับ
ซึ่งท่านบอกว่ามันเกี่ยวยงกันไปหมดนะครับ
ขณะที่อีกหนึ่งเรื่องที่นักข่าวอยากจะรู้ว่าเข้าคอรมอลหรือเปล่า
และประชาชนจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้หรือเปล่า
ก็คือราคารถไฟฟ้า๒๐บาทตลอดสาย

เนื่องจากการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรอฟอ
ต้องนัดประชุมก่อนคาดว่าจะเป็น ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า กันยายนนี้นะครับ
จากนั้นถึงจะนำเรื่องเข้าที่ประชุมคอรมอ
ส่วนการตั้งราคารถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย
ยืนยันว่าจะพยายามทำให้เร็วที่สุด
หากลดราคาได้ตามนโยบายของพักเพื่อไทย
จะทำให้มีผู้โดยสารเพิ่มขึ้น
ซึ่งรายได้จากการให้บริการก็จะไม่หายไปไหนด้วยนะฮะ
คือเหมือนราคาถูกลงแต่จำนวนคนมาใช้บริการมากขึ้นนั่นเอง